เปลี่ยนอารมณ์พาไปดูคลิปน่ารักกันบ้างค่ะ
พลทหารเขากำลังเป็นที่ถูกอกถูกใจชาวเน็ต
เป็นคลิปที่ครูฝึกสั่งพลทหารเวร
แต่ว่าไม่ได้สั่งธรรมดาเดี๋ยวนี้เขามีเวอร์ชั่นใหม่
จะใหม่ยังไงยอดวิวล้านครั้งละ
ไปดูกันเลยค่ะ
ผมพลทหารปิยนาติบชนะ เป็นเว้นหน้ากลางอาวุธกว้างทิศตะวันออก
ผลัดที่หนึ่งตั้งแต่เวลาตีสิบถึงตีสิบ
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ

ผมพลาเวอร์ซีติ๊กนีซีรุ่งสวัสดิ์
ผมต้องการอุปกรณ์ตั้งแต่๑๐นาทีถึง๑๒นาที
เวลาตั้งแต่๑๒นาทีถึงตี๑๐ถึงตี๑๒

ดิฉันพลทหารปาริศพงหลง
เป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก
ผลัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติค่ะ ว่าไป ค่ะ

ที่บอกว่าพอสั่งผ้า

ภาษาตุ๊ดปุ๊บนิ้วก้อยหักลง

มือขึ้น แล้วมีการหักไหล่ลงหัก

ขึ้น ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ คือ

มีภาษาใต้ภาษาอังกฤษภาษา

การสร้างสีสันความสนุกสนานระหว่างพลทหารเพราะมารายงานเหมือนกันมันก็เบื่อถูกไหม
เราคือใครเราทำเข้าเวรตอนไหนอะไรอย่างนี้

เชื่อว่าคนที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยก็ อาจจะคิดมาแล้วว่า
คือพอไม่น่ามาดเขาตอนแรกที่มารายงานเนี่ยดูแบบดูแมน
นะแต่ไม่รู้ว่าสมบทบาทหรือยังไง
เป็นอย่างนี้ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง

ทันทีเลยอะ แล้วมันมาแบบธรรมชาติมาก เออนะ

นายรองปฏิบัติ หน้าที่เหตุการณ์ปกติ เจ้า เหนือเหนือเหนือปะ เจ้า

ผมคนนั้นปีนะติด นะ อ๋อเมื่อกี้
เว้นหน้ากลางอาวุธกว้างทิศตะวันออก
ผลัดที่หนึ่งตั้งแต่เวลาตีสิบถึงตีสิบ
ในระหว่าง ที่หนึ่งตั้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่

เหตุการณ์ปกติดีครับ
ง กระกระกระผม
ไปวันหน้าที่เวนกัน แล้วนี่มีกิมมิคแบบทาแป้งมาด้วยเหรอคะ?
ลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เอครับ
เรื่องไหมล่ะรู้เรื่องไหม เดี๋ยว นี่คือคำสั่งของ ของคนสั่งใช่ไหม

เมื่อก่อนภาษาใต้ภาษาเหนือ

มีแหละเพราะเมื่อกี้แรปอะท่องกระดาษเลย
เหตุการณ์ปกติดีค่ะ

ชอบที่เขาทำงานให้มันสนุกได้

เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าเราชอบงานไหนหรือไม่ชอบงานไหน

มีหลายภาษานะคะภาษากลางภาษาใต้ภาษาเหนือภาษายาวีก็มา

ไม่แน่ใจ คนตรวจนี่ ฟังรู้เรื่องไหมเขารายงานมาเนี่ย

แล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีพูดแบบแรป

ซึ่งในงานนี้เนี่ยพลทหารเวรทุกนาย
ก็รายงานได้ชัดถ้อยชัดคำในโจทย์ที่ตัวเองได้รับไปนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในค่ายสมันตรัฐบุริน
กองพันธหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าจังหวัดสตูนค่ะ
ใช่ครูฝึกเขาก็สั่งให้พลทหารใหม่
นี่แหละรายงานเวรแบบแปลกแนว
บอกว่ารายงานเวรเวอร์ชั่นใหม่รอห้าพันสอง
ก็นำคลิปนี้มาแชร์ต่อยอดวิวล้านครั้งแล้ว

เนี่ยขออีกรอบขออีกรอบ นี่เห็น ปะ ไม่ขึ้นอ่า ลง

ปั่งทิศสะวัดออกพักที่หนึ่งเวลา๒๒นาฬิกาถึง๒๔นาฬิกาไม่ระหว่างพฤบัตินาฬิกาเหตุการณ์ปกติค่ะ

ออกท่าแรงมากนะคะ
หลากหลายอารมณ์ชาวเน็ตก็ชื่นชมค่ะเป็นสีสันแล้วก็กิจกรรมคลายเครียดที่ดีมากๆเลยนะคะ

เรายังยิ้มเลยดูสิ คนนี้ครับ ใช้ได้อยู่
ผมว่าเรายังจะติดหูติดตาเขาไปอีกนาน
คนเมื่อสักครู่ที่สาวกว่าเฟื่องอีกนะ

ชอบจังหวะการพูดทำเสียงด้วยอะ

แต่ตอนแบบว่าแล้วไงว่าท่าแรกที่มานี่คือแบบ
ดู แมนอะแข็งขันเลยอะ แมน ใช่
สั่งปุ๊บแต่พอสั่งปุ๊บแววตาสีหน้าเปลี่ยนเลยนะ
น่าจะไม่เป็นแต่น่าจะแบบว่าเรียนการแสดงมา
เห็นไหมผมว่าต้องมีคำถามแบบผมเนี่ย